มาเริ่มกันที่ความคืบหน้า

การเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินนะคุณรัชพร

ที่แรกไปดูที่ตากกันหน่อยค่ะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ก็ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้า

บริการเกิดไฟไหม้ที่ถนนสายแม่สอดตาก

เช้ามืดวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ

แรงงานชาวพม่าถูกไฟคลอกเสียชีวิตไปเนี่ย
บาดเจ็บสามคนแล้วก็หนีรอดออกมาได้ยี่สิบเจ็ดคน

ได้สอบปากคำนายบรรทูลวิทูล
วัยสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์แล้วก็ภรรยา
รวมถึงแรงงานชาวพม่าที่รอดชีวิตด้วยนะคะ
ขนส่งจังหวัดตากก็ได้มีการแจ้งความเอาผิด
คนที่ขับรถตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบก
แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับกันไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีทางอา

ส่วนผู้บาดเจ็บ๒คนที่ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชที่จังหวัดตาก
ส่วนผู้บาดเจ็บ๒คนที่ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชที่จังหวัดตาก

เหลือผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนที่ยังพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิศนุโลก
บอกว่ายังคงต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดในห้องปลอดเชื้อ
เพราะว่าถูกไฟไหม้ตามร่างกายถึงร้อยละแปดสิบเลยค่ะ
ส่วนผู้รอดชีวิตทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
บางส่วนเนี่ยขนส่งจังหวัดตากก็จัดหารถไปส่งที่นิคมอุตสาหกรรมนวนคร

จากการจักรไปของญาติมิตรเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการขอเดินทางกลับประเทศเมียนมาร์บ้านเกิดก็มีเหมือนกัน
ก็เลยจัดรถบริการส่งชายแดนแม่สอดถึงที่หมายเมื่อคืนนี้เรียบร้อยค่ะ
แรงงานพม่าบางส่วนบอกว่ายังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็พาไปส่งที่ด่านชายแดนไทยพม่าเพื่อจะได้เดินทางกลับประเทศนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งรัดให้บริษัทประกันภัย พิจารณาการจ่ายเงินสินไหมทดแทน
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
นะครับกับบริษัทกลาง ในการประสานงาน เพื่อ ขอรับเงินค่าสินไหมทดแทนนะครับเพราะว่า ตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับ รถคันนี้นะครับมีการประกันตามพรบ นะครับซึ่งก็ มีค่าสินไหมทดแทนตามอัตราส่วนตามหลักเกณฑ์นะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้ให้บริษัทกลางประสานกับบริษัท ที่รับรับประกันเนี่ย
มา หารือในเรื่องของ จำนวนเงินที่จะได้รับการ ช่วยเหลือเป็นค่าสินไหมทดแทน
สำหรับการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบ ศพ
แล้วก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรอีกสิบศพ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง
ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครแล้ว

ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมที่จะตั้งศูนย์อำนวยความสะดวก
ญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บได้ติดต่อประสานงานเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆด้วยค่ะ